คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของใบสั่ง

คราวนี้งงหนักกว่าเดิมคือมันมาเป็นเลเวลนะ

ขั้นที่สองขับรถเก๋งแต่ไม่สวมหมวกนิรภัย
ขั้นที่สามหนุ่มดับเพลิงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เอ้าก็ขับรถดับเพลิงออกปฏิบัติหน้าที่
ไงโดนใบสั่งมาให้เสียค่าปรับล่ะจ๊ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพใบสั่งนะคะ
ที่รถดับเพลิงใช้ออกปฏิบัติภารกิจ
ถูกตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร

บอกให้ไปเสียค่าปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท
ฐานขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อ้าวคือคือยังไงอะขับช้า
ดับเพลิงออกปฏิบัติหน้าที่ใช้ความเร็วไม่ได้หรอกครับดาบ
ตายแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ใช้อะไรคิดครับ
วิจารณญาณไร้จริยธรรมไร้คุณธรรมสิ้นดี

โดนเหมือนกันเลยห้ามเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

คนก็บอกว่าแล้วจะให้เป็นรถฉุกเฉินทำไมคะ
เขาบอกว่ากล้องอัตโนมัติก็จริงแต่คนที่เซ็นคิดอะไรอยู่
คนมาคอมเมนต์กันถล่มยับเลยนะคะ

คนที่เซ็นให้ออกใบสั่งไปส่งปรายศนีย์เพื่อเรียกเก็บเงินเนี่ย

มันเป็นหลายท้องที่ครั้งที่แล้วคือลำพูน
ที่ขับรถยนต์แต่โดนข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย

ทีนี้หลังโพสต์นี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง
เจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจจราจรก็เลยติดต่อไปที่ผู้โพสต์เฟซบุ๊ก
สอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็ยกเลิกใบสั่งฉบับนี้แล้ว
หนุ่มนักดับเพลิงไม่ติดใจเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมเรามาดูกฎหมายกันหน่อยเอากฎหมายมายันกันนะ

มันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นด้วยการ
พอเกิดเรื่องไปตามสอบถาม
เรื่องจริงเป็นยังไงยังต้องถามอีกเหรอคะว่าเรื่องจริงเป็นยังไง

มันเป็นรถดับเพลิง คุณเซ็นออกมาได้ยังไง แล้วไอ้แบบเนี้ย ถูกต้องโอ้
เราจะต้องอ่านข่าวอย่างนี้อีกกี่วันคะ
ผมว่ากระบวนการนี้ต้องปฏิรูปด่วนนะครับ
เรื่องของการออกใบสั่งอันนี้ปัญหาสำคัญเหมือนกันนะครับ